สำหรับหนุ่มไผ่พาทิศนะคะแล้วก็น้องน้ำตาลน้ำตาลพิจักขณานั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
ก็อย่างที่ทราบกันนะคะขึ้นเหนือร่องใต้เนี่ยเขาสวีทกันตลอด

ยกเค้กมาเซอร์ไพรส์นะคะต่อด้วยการลงรูปนะคะเที่ยวด้วยกันรัวๆอย่างมีความสุขค่ะ
อย่างที่บอกนะคะขึ้นขึ้นเขาเที่ยวทะเลที่ไหนมีไผ่ที่นั่นก็ต้องมีน้องน้ำตาลตลอดค่ะ
แต่หวานกันอยู่ดีก็มีเรื่องชวนตกใจค่ะ
ก็คือรถแบบล้อใหญ่ค่ะคุณผู้ชมแล้วมันพลิกคว่ำค่ะ
จนเท้าพลิกค่ะดีที่เอ็นไม่ขาดค่ะ
งานนี้โชคดีที่ว่าน้องน้ำตาลไม่ได้นั่งคันเดียวกันนะคะ
ส่วนคำถามยอดฮิตค่ะเมื่อไหร่จะแต่งนะคะ
หนุ่มไผ่แง้มกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า

หลังจากนั้นค่อยแพลนเรื่องวิวาต่อเลยค่ะ
พอเราเลี้ยวเยอะไงเราเห็นอุ๊ยมันเลี้ยวเยอะเว้ย
เราก็จะเบรกแล้วพอประเด็นคือ

แล้วพอเราจะเบรกเยอะเราก็เลยไปกำ

มันก็เลยพุ่งพุ่งแล้วก็ตะแคง

กำลังคุยอยู่ว่าจะมีลูกไหม ยัง

บวชน่าจะตอนไหนครับปีหน้า

ก็เลยยังน่าจะต้องเลื่อนไปก่อน

ถ้าปิดปีนี้ก็ก็ต้องหมดปีหน้าแหละครับ แหมถ้าแต่งงานจริงนะคะพรีเวดดิ้งไม่ต้องนะคะรูปถ่ายคู่กันเยอะมากจริงๆ ใช่ค่ะไปทุกที่ทุกทิศมาด้วยกันแล้วนะคะ